มาดูประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ก็คือประเด็นที่ว่ามีคนแชร์คลิป
รถแท็กซี่ไม่รับคุณบอยทะกลเกียจจนเกิดเป็นเรื่องเป็นราว
มีการทุบรถมีการข่มขู่รีดเงิน
จนตอนนี้เนี่ยทั้งคู่นะต่างก็เข้าพบทางกรมการขนส่งทางบกแล้วนะคะ
ซึ่งทางตัวแท็กซี่เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้บทลงโทษก็คือ
เขาโดนกรมการขนส่งทางบกพักใช้ใบอนุญาตพร้อมกับเปรียบเทียบปรับ
และที่สำคัญเหตุผลที่เขาไม่รับคืออะไรรู้ไหม

นายรุ่งนครดุลกุลคนขับรถแท็กซี่บุคคลทะเบียนมมชช้าง
กรุงเทพมหานครเข้ารายงานตัวต่อกรมการขนส่งทางบก
ในกรณีที่มีคนโพสต์คลิปลงในสังคมออนไลน์
เป็นจังหวะที่เขาปฏิเสธผู้โดยสาร
แล้วผู้โดยสารคนนั้นก็คือคุณบอยทะกลเกียรติวีรวรรณ
ผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ช่องวัน
ในคลิปเนี่ยก็ยังมีเสียงตะโกนด้วยนะคะ
ข่มขู่เรียกเก็บค่าเสียหาย หนึ่งพัน บาท

ตรงที่เกิดเหตุที่คุณบอยเรียกเขา
มันเป็นปากซอยแล้วก็มีเส้นขาวแดง
ในคลิปเราก็เห็นนะว่าเป็นเส้นสีขาวแดงนะคะ

เพราะคู่กรณีซึ่งก็คือคุณบอยนี่แหละ
ไม่พอใจที่ถูกแท็กซี่ปฏิเสธ
ก็เลยจอดแล้วก็ลงจากรถไปพูดคุย
ไปดูท้ายรถก็ปรากฏว่าเห็นรอยบุบที่ท้ายรถ
ก็เลยให้ผู้บริหารช่องวันชดใช้ค่าเสียหาย หนึ่งพัน บาทค่ะ

ก็ไม่รู้ว่าคุณบอยให้ในฐานะของการชดใช้หรือเปล่า

ส่วนกรณีนี้ในคลิปก็เห็นว่ามันเป็นที่ขาวแดง
แต่ก็ขาวแดงถ้าเลยไปตรงที่ไม่ใช่ขาวแดง

หรืออย่างไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แต่ในกรณีเขาบอกว่าเขาอยากฝากถึงคุณบอยนะคุณ

ผมหาเช้ากินค่ำมีลูกเมียมีบ้านต้องเช่า
แล้วต้องมาวิ่งแก้ข่าวรายได้ก็หาย
และบอกว่าถ้าไม่ทุบรถก็ไม่เกิดเรื่อง
อันนี้เป็นคำพูดของคนขับแท็กซี่
ใช่ค่ะซึ่งอย่างที่บอกเรื่องนี้
นายนันทพงศ์เชิดชูรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
เขาบอกนะคะว่าเจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับนายรุ่งนคร

กับใช้กิริยาวาจาไม่สุภาพ
มีโทษพักใบอนุญาต สามสิบ วันนะคะ

และต้องโดนอบรมพฤติกรรมการให้บริการอีก สาม ชั่วโมง
อยากจะให้เรียกแท็กซี่คันก่อนหน้านี้

จริงเพราะว่าคือคุณบอยเขาโบกหลายคันก็ไม่รับเขาเลยอะ

น่าจะต้องโดนทุกคันสิบเก้าคันหน้าที่เขาไม่รับ

ใครที่ไปโบกแท็กซี่แล้วเขาไม่รับก็ถ่ายคลิปไปร้องได้
นี่ก็น่าเห็นใจนะถ้าสำหรับเหตุผลที่เขาใช้อ้างว่า
ตรงที่โบกเนี่ยมันเป็นที่ขาวแดงมันจอด

มันเห็นขาวแดงจริงอันนี้ก็ต้องดู
อย่างที่บอกคือต้องฟังความสองข้าง

คนโบกแท็กซี่ต้องดูด้วยนะคะว่าจุดที่เราโบกเนี่ยเขาจอดได้ไหม
แล้วก็ดิฉันเคยเห็นต่อหน้าต่อตาเลยคุณขับรถตามมา
กแท็กซี่แท็กซี่อยู่เลนที่สองไม่ได้อยู่ซ้ายสุด
แต่คนคนเรียกอะก็โบก
แท็กซี่ด้วยความที่อยากรับลูกค้าก็ปาดออกมา
เหตุผลคืออะไรไหมคะชนมอเตอร์ไซค์ล้มเลย